มีคนจะไปสอยมะพร้าวทีนี้ตอนเดินไป

เกียงศักดิ์ก็ เหมือนได้กลิ่นไม่ดีแล้ว
แล้วมองไปแมลงวันตอมเพียบเลยคุณผู้ชม
เขาสงสัยว่าอาจจะมีคนมาเสียชีวิตตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมฮะ
เขาลุกขึ้นมานั่งกอดเข่าชันเข่าหันมางง
มาทำอะไรกันอะมาทำอะไรกันอะ

ก็เห็นแมลงวันตอมแล้วมีกลิ่นส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วครับ
นึกว่ามีคนเสียชีวิตผิดธรรมชาติอยู่ตรงนั้น
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่ก็ไปแห่กันไปดูเต็มป่าเลยคุณผู้ชม
ครั้งนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะ
พี่เกรียงศักดิ์อย่างที่บอกเป็นชาวบ้านประดูกซับกาด
ที่ชัยภูมิเขาจะเดินไปสอยมะพร้าว
หันไปเห็นกลุ่มแมลงวันแล้วก็ได้กลิ่นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบหน่อยครับ
พอเรื่องถึงเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ไปชาวบ้านก็ไป
ฟังพี่เกรียงศักดิ์หน่อยว่าตอนนั้นเจออะไรบ้าง
สรุปแล้วผู้ชายคนนั้นที่ทำให้ชาวบ้านเขาตกอกตกใจ
เป็นชาวบ้านทรัพย์มงคลตำบลโป่งนกที่ชายภูมินี่แหละ
หาน้ำหาท่ากินอะพี่สมชายพี่กินน้ำหน่อย

ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันทำไมพี่สมชายไปนอนตรงนั้น
อย่างไรก็ตามมีการประสานญาติให้มารับตัวไปแล้วนะครับ